จันจิไงนะคะเจ้าของหัวใจมาริโอที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเลิกกันค่ะ
แต่ล่าสุดมีคนลงรูปนี้ค่ะแคปรูปคือนางไปเที่ยวกันนะคะ
ลงรูปคู่แบบนี้เปิดตัวสยบข่าวหรือเปล่ารวมไปถึงวันนี้วันเกิดมาริโอ
ค่ะ เธอมีอะไรเซอร์ไพรส์ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
มีคนขอถ่ายรูปพี่โอแล้วจริงอุ้มหมาเขาพอดีเลยเขาก็เลยเอาถ่ายรูปไปเลยสามคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปกติก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปแล้วอาจจะมีเราติดไปบ้าง แต่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยแคปจิก็งงเหมือนกันว่ามีคนแคปเป็นเหมือนถ่ายรูปคู่อะค่ะ feedback
โอเคก็รู้สึกโล่งใจอะค่ะไม่มีใครว่าอะไรก็มีนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคอะค่ะ
ของขวัญเอาไว้ให้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะก็จะเตรียมให้ดีที่สุดค่ะ